ตามต่อนะคะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายเฉลยวัยสามสิบเก้าปี

เดี๋ยวย้อนกลับไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตลงมาก่อน
ที่นำลงมาอย่างทุลักทุเลนะคะ ระวังหักนะครับ เฮ้ยเดินเดินที่สองนี่ อ่าเปล่าเปล่าเอ้ยระวังหล่น เฮ้ยเฮ้ยดูเฮียกบด้วย หลบหลบนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึง ตอนนี้ ร่างผู้เสียชีวิตลงมาได้แล้วนะครับแต่อาสากู้ภัยของเราได้หล่นลงไปด้านล่างหนึ่งคนนะครับ

กว่าจะนำร่างของนายเฉลยเดือนแรมอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของสวนผลไม้ที่โดนยิงที่ศีรษะ
ที่ด้านข้างกกหูรวมแล้วเป็นรูกระสุนอยู่แปดรูนะคะ

สภาพศพคือนอนทับปืนยาวลูกกรดติดกล้องติดปลายเก็บเสียง

นำร่างลงมายากเพราะว่าต้องนำลงมาจากเขาบุญมากนะคะ

ทางกู้ภัยคือถึงขั้นลื่นตกลงไป

กู้ภัยเองก็ล่วงตกลงไปเลย

อันนี้คือภาพที่กู้ภัยตกลงไปด้านล่าง

ส่วนร่างของนายเฉลยผู้เสียชีวิต

แล้วก็ให้ตำรวจส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แต่ก็โอ้โหชื่นชมกู้ภัยเหมือนกันนะคะนำร่างของผู้เสียชีวิตลงมา

ทีนี้ค่ะเราตามเรื่องให้วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ไปคุยกับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะนางสุวิทย์อายุ หกสิบเก้า
บอกว่าลูกชายขึ้นเขาบ่อยไปซ่อมท่อน้ำก็ไม่เคยมีอันตรายอะไร
ก่อนเกิดเหตุลูกชายใช้โดรนที่ฉีดพ่นยาทุเรียนนะคะ
เสร็จแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจดูท่อน้ำนิดหนึ่ง

แม่บอกว่าลูกชายเคยมีปัญหากับเจ้าของสวนใกล้ๆเรื่องแนวเขตที่ดิน
ท้ายิงกันมาแล้วนะแต่ไม่เคยลงไม้ลงมือกันแค่ท้าทายใส่กัน
ซึ่งถ้าถามแม่ว่าแม่สงสัยใคร
คิดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแม่บอกแม่เดาไม่ออกจริงนะคะ
ขอรอทางตำรวจทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้ายดีกว่า
เขาเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครครับ?
ก็ไม่เคยมีกับใครนะก็ไม่จะเจ้าในเจ้าเดียวเขาเรื่องเพชรเรื่องแดนเขาก็มันนานมาแล้ว จ้ะ จ้ะ อ๋อคือมีปัญหาเรื่องเขตแดน ครับกับสวนข้างเคียงอะเหรอ อ๋อถึงขั้นไหนอะถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันเลยเหรอ ทะเลาะเบาะแวงกันเหมือนกัน
เหมือนกัน ก็นานแล้ว อ๋อเคยท้ายิงกันด้วย
แม่คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือใครยังไง?
ก็ยังไม่รู้เลยยัง จ้ะ ยังไม่รู้ เนาะ แต่คิดว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
แน่นอน จ้ะจ้ะคิดอยู่ อืมคุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็สงสัยว่าเป็นเหตุฆาตกรรมนะ
ครับ เราคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ขึ้นเขาลงเขาอยู่บ่อยๆอะค่ะ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังเกี่ยวกับเรื่องของปืนของผู้เสียชีวิต
ที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการมีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิง
ฟถูกปลดพร้อมยิงอะค่ะชาวบ้านตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเดินป่าบ่อยสัญชาติยานของคนเดินป่า
จะไม่ขึ้นลำปืนและไม่ปลดเซฟเด็ดขาด เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายกับคนที่เดินไปด้วยอะค่ะ
เดินตามหลังหรือคนที่ติดตามไปด้วย แต่กรณีของนายเฉลยผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทำไมปืนอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน หรือนายเฉลยรู้ตัวว่า
โดนซุ่มโจมตีโดนซุ่มยิงหรือเปล่า อืม
ชักปืนขึ้นมาจะสู้แต่สู้ไม่ทันหรือเปล่านี่นะคะ
แต่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานและตั้งข้อสังเกตของชาวบ้านนะคะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังมันก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการแล้วค่ะ

ก็เลยบอกว่าอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเชื่อมโยงกับคดีนี้
ปมเหตุยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว เรื่องเข้าใจผิด
เรื่องอุบัติเหตุเชื่อว่าจะมีคำตอบเร็วๆนี้ค่ะ